และอย่างที่บอกไปค่ะกระบวนการผ่าชนะสูตรคุณแตงโมในรอบที่สองเนี่ยคือแพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์เนี่ยยืนยันแล้วว่าจะเป็นที่ปรึกษาให้
แม้ว่าจะไม่ได้เป็นคนลงมีดในการชนะสูตรเองก็ตามแต่ว่ารับเป็นที่ปรึกษาแล้วก็ให้คำแนะนำแล้วนะคะ
เรื่องนี้แพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์โรจนสุนันท์ค่ะอดีตผู้อำนวยการของสถาบันนิติวิทยาศาสตร์
แล้วก็เลื่อนการชาปนกิจออกไปไม่มีกำหนด
ซึ่งคุณหญิงหมอยืนยันว่าเธอจะร่วมในการผ่าชนะสูตรศพในรอบที่สอง
จะได้หาสาเหตุการตายของคุณแตงโมค่ะ
หลักเลยส่วนที่ยังสามารถตรวจสอบได้ก็คือส่วนของบาดแผลทั้งที่ใบหน้าและที่ขา
สามารถผ่าดูรอยแตกของกระโหลกได้
แต่เรื่องสารพิษในร่างกายอันนี้คือคงทำไม่ได้แล้วเพราะว่าเสียชีวิตมานานเกินนะคะ
คุณหญิงหมอให้ข้อมูลที่น่าสนใจแบบนี้ด้วยนะคะบอกว่า
การจะหาสาเหตุการตายไม่ได้อยู่ที่ศพเท่านั้นค่ะ
ยังต้องดูส่วนประกอบอื่นด้วยนะคะ
ลองฟังเสียงคุณหญิงหมอพรทิพย์อธิบายเรื่องนี้หน่อยค่ะ
คำตอบเนี่ยมันไม่ได้อยู่เฉพาะที่ศพค่ะ ครับ มันยังอยู่ที่พยานหลักฐานในจุดต่างๆ ที่มันมีความคลาดเคลื่อนไปตั้งแต่เริ่มต้น
เช่นบุคคลทั้งห้าในเรือไม่ได้ถูกตรวจทันที
แล้วจะบอกได้อย่างไรว่าขณะอยู่บนเรือเมาหรือไม่เมาไอ้พวกนี้ก็สำคัญหมดค่ะ เนี่ยนะคะ
อันนี้มันข้อสำคัญจริงแล้วคือมันพลาดไปแล้วหมายถึงว่ามันมันผ่านไปแล้วตรงนั้น ใช่แล้วจริง
แล้วชาวเน็ตก็ตั้งคำถามสงสัยกับประเด็นนี้ด้วย ค่ะ
คุณหญิงหมอพรทิพย์พูดชัดนะคะว่าหมออาจจะไม่ได้ลงมีดผ่าศพด้วยตัวเองนะ
เพราะว่าเข้าไปทำงานในฐานะกรรมธิการสิทธิมนุษยชน
ช่วยในการรวบรวมพยานหลักฐานส่วนอื่นที่ไม่ได้เฉพาะเรื่องของศพ
แต่เป็นข้อมูลแวดล้อมที่คุณหมอบอกก็สำคัญเหมือนกันเนี่ยนะคะ
เพื่อจะได้ตรวจสอบว่าผู้ปฏิบัติงานทำหน้าที่ถูกต้องยุติธรรมหรือไม่
ถ้าพบว่าผู้ปฏิบัติงานหลีกเลี่ยงหรือหลบเลี่ยงการตรวจสอบ
จนทำให้ไม่เกิดความกระจ่างหรือความไว้วางใจจากสังคม
อันนี้ก็จะต้องดำเนินการตามขั้นตอนของกรรมาธิการนะคะ

นี่ที่มีแพทย์นิติเวศออกมาตำหนิท่านเนี่ยฮะ
บอกว่าพี่ไทยเนี่ยคุณมาพูดแบบนี้นะฮะ
คุณจะมาเก่งกว่าหมอหรือเปล่าคุณหมอมีความเห็นว่ายังไงครับ
คุณหมอท่านนั้นอาจจะเพิ่งจบค่ะนะคะจริงแล้วในระบบงานพวกพวกนี้
เจ้าหน้าที่มูลนิธิเนี่ยได้มีส่วนที่ได้เห็นได้ช่วยอะไรมาเยอะ
แม้ว่าเขาอาจจะมีความรู้ไม่ตรงเหมือนอย่างที่พวกเรามี
แต่สิ่งที่เขาสังเกตเนี่ยคือเขาเขาไม่ได้เป็นเอ่อ
ฝ่ายฝ่ายจำเลยเป็นฝ่ายใครฝ่ายหนึ่ง
แต่เขาเป็นฝ่ายที่ทำงานให้กับเรื่องของคนตายประมาณนั้น
เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาเห็นก็ควรรับฟังเอาไว้เชื่อว่าสิ่งที่มูลนิธิได้เห็น
นะคะเป็นประโยชน์และหลายครั้งในอดีต
มูลนิธิแหละที่ได้ทำให้เก็บหลักฐานเหล่านี้ให้เราเห็นค่ะ ครับ ได้ค่ะ
อาจจะขอโทษแทนก็แล้วกันว่าอย่างนั้นเถอะ อะนี่ไงประเด็นนี้นะคะ
เรื่องที่มีการต่อว่าต่อขานกันมาก่อนหน้านี้
คุณหญิงหมอก็อธิบายแบบนี้นะคะหลังจากได้รับหนังสือจากคุณแม่แตงโม
กรรมธิการบอกว่าเดี๋ยวจะดำเนินการประสานงานต่อเรื่องนี้ทันที
เชิญมาให้ข้อมูลในวันพรุ่งนี้ก็คือวันจันทร์
แต่ก็ติดขัดหมดทั้งสองหน่วยงานแจ้งว่า
ยังไม่สามารถมาได้เพราะติดภารกิจนะคะ